เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องแปลกนะคะเพราะว่ามีแพทย์ปลอมเนี่ย
แต่งตัวเรียนแบบแพทย์หญิงใส่เสื้อกาว และยังไปเรียกเก็บเงินค่าเอ็กซเรย์กับผู้ป่วย
อ้างบอกว่าเธอต้องการจะโกหกสามีเท่านั้นนะคะไม่ได้มีเจตนาไปหลอกลวงใคร

กล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลยโสธรได้บันทึกภาพขณะที่นางโสพินภาคเพียร
เสื้อกาวเดินสะพายกระเป๋าและถือถุงไปมาอยู่ในโรงพยาบาล
ก่อนถูกตำรวจรวบตัวขณะกำลังขึ้นรถโดยสารประจำทางด้านหน้าโรงพยาบาล
โดยยังสวมเสื้อกาวมีทั้งตราชื่อของโรงพยาบาลยโสธรที่กระเป๋าเสื้อหน้าอกด้านซ้าย
และมีชื่อแพทย์หญิงโสพินภาคเพียรปักอยู่ที่เสื้อบริเวณหน้าอกด้านขวา
ก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลได้รับการร้องเรียนจากผู้ป่วยและญาติของผู้ป่วย
ว่ามีแพทย์หญิงของโรงพยาบาลเรียกเก็บเงินเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลและค่าเอ็กซเรย์คนละ สี่ร้อย บาท
จนสร้างความเสียหายให้กับทางโรงพยาบาล นางมณีรัตน์ทัศสันค้ารองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลยโสธรบอกว่า
เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้หญิงลักษณะคล้ายนางโสพิน สวมชุดผู้ช่วยพยาบาลสีเหลือง เดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์
ระหว่างนั้นมีผู้รับบริการเดินออกมาจากห้องพอดีหญิงคนดังกล่าวได้วิ่งตามไปและบอกว่า
ยังไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าเอ็กซเรย์สี่ร้อยบาทโดยไม่ต้องไปจ่ายที่ห้องจ่ายเงินผู้รับบริการจึงจ่ายเงินไปให้
จากนั้นผู้รับบริการรายนี้ก็มาร้องเรียนโรงพยาบาลจึงกระจายข่าวในกลุ่มไลน์
ช่วยกันสอดส่องดูแล กระทั่งพบตัว แต่เจ้าตัวไม่ยอมรับว่าเคยเรียกเก็บเงิน สี่ร้อย บาท
ข้อกล่าวหาแรกแรกเลยที่เราไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจนี่ก็คือเขาเป็นหมอปลอม แต่งตัวเลียนแบบ คุณหมอ แต่งตัวเลียนแบบเจ้าพนักงาน
ซึ่งถามว่าเรามั่นใจไหมว่าเป็นเขาในการที่ไปเรียกรับเงินเราก็ยังไม่อยากจะปักปำเขาตรงนั้น
คือ การที่เขาแต่งตัวเข้ามาแบบนี้เขามีเจตนาอะไรก็จะเป็นเรื่องของทางตำรวจจะต้องสอบสวนต่อไป
ทีมข่าวไปตามหาบ้านของนางโสพินพบว่าไม่อยู่บ้านจึงไปสอบถามแม่ของสามีนางโสพินบอกว่า
ลูกสะใภ้คนนี้คบหากับลูกชายได้ สามสี่ เดือน โดยบอกว่ากำลังเรียนหมออยู่ และเพิ่งเข้าไปทำงานที่โรงพยาบาลได้ประมาณ สอง สัปดาห์
หลังเกิดเหตุลูกสะพ้ายได้เข้ามาขอโทษที่โกหกเรื่องที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเพราะยังเรียนไม่จบ
ส่วนที่ไปเรียกเงินผู้รับบริการ สี่ร้อย บาท ยืนยันว่าลูกสะใภ้ไม่ได้ทำและลูกสะใภ้ก็ยินดีจะพาไปสาบานที่ไหนก็ได้

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน